พรุ่งนี้ใครอยากจะพาลูกหลานไปเที่ยวสวนสัตว์ค่ะ
จะพาไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่
ที่นี่ค่ะเขาก็เปิดต้อนรับเด็กด้วยการเนรมิตพื้นที่นะ
ให้เป็นการจัดกิจกรรมแจกของรางวัลให้กับน้องหนูมากมายเลยจ้ะ
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา
มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม เย้ เย้
รักจังเลยอะมีพี่เสือพี่หนูพี่ช้าง

เยอะแยะมากมายเหล่านี้นะจ๊ะมารวมตัวกันมอบความสุขมอบของขวัญ
ให้กับน้องหนูที่มาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ
เพลิดเพลินกันแน่นอน สิบเอ็ด สิบสอง มกราคมเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ
จะจัดกิจกรรมบริเวณเวทีใหญ่ด้านหน้าส่วนจัดแสดงความสามารถสัตว์ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่นี่แหละ
ไฮไลท์สุดพิเศษมาเซอร์ไพรส์เด็กก็คือ
กล่องของขวัญสีม่วงยักษ์ใหญ่กล่องนี้นี่เอง ไหนไหนไหนไหนไหน

ภายในนี่นะคุณผู้ชมจะมีของรางวัลมากมายอย่างเช่นรถจักรยานเครื่องใช้ไฟฟ้าตุ๊กตาขนาดใหญ่แล้ว
เยอะแยะมากมายกว่าสองพันชิ้นเลยนะคะ
ให้เด็กและเยาวชนที่มาร่วมกิจกรรมบนเวทีได้มาลุ้นมารับของรางวัลเหล่านี้กัน
ยังไม่หมดมาที่นี่ไม่ใช่ได้ของขวัญอย่างเดียวยังได้กินไอศครีมฟรีด้วย

ใช่เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะแจกฟรีกันตลอดทั้งงานเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะใครอยากจะพาลูกหลานไปเที่ยวเชียงใหม่เสาร์อาทิตย์แล้วนะ
ไปจากกรุงเทพก็ได้ไปจากภาคใต้ขึ้นไปเหนือเลยก็ได้เหมือนกัน

พาไปทำกิจกรรมไปสัมผัสความน่ารักของพี่
สัตว์น้อยใหญ่พี่มัสคอตเหล่านี้
เขาจะเต้นโชว์ให้เราได้สนุกสนานกันด้วย
ไปถ่ายภาพกันแบบใกล้ชิดกันด้วย
ไปรับของรางวัลไปเล่นเกมชิงของขวัญมากมายเลยค่ะ
ที่เวทีใหญ่ด้านหน้าส่วนจัดแสดงความสามารถ
อยู่ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
วันเต็มสิบเอ็ด สิบสอง มกราคมนี้นะเจ้า
ก็เป็นกิจกรรมที่เด็กเขารอคอยนะ

อย่างที่เราบอกไปในทุกจังหวัดแหละเขาก็จะจัดกิจกรรมแบบนี้
เพื่อน้องหนูได้ออกมาร่วมสนุกกัน
ใช่มีหลายจังหวัดนะที่เขาจัดกิจกรรมในสวนสนุกแบบนี้

ใช่ค่ะสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะคุณผู้ชม
จัดเสาร์อาทิตย์นี้ สิบเอ็ด สิบสอง มกราคมจ้า

ถึงวันเด็กทั้งทีก็เตรียมมารับของขวัญกันไป